พรุ่งนี้แล้วค่ะออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
เราพาไปดูในหลายพื้นที่เลยค่ะ
ไปกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมคะที่วัดเกาะเทวดาที่อำเภอชวางค่ะ
ชาวบ้านเขาไปจุดทูบเอาดอกไม้ไปกราบไหว้ที่นี่ค่ะ
เรือไม้ตะเคียนแม่ลำด่วนนี่อายุเป็นร้อยปีนะคะ
ขุดพบที่ริมแม่น้ำตาปีแล้วก็เขาร่ำลือกันว่าเนี่ย
เวลาชาวบ้านไปกราบไหว้นะถูกลอตเตอรี่หลายงวดแล้ว
คนในพื้นที่พื้นที่ใกล้เคียงก็เลยไปกันเยอะเลยนะคะ
ก็เอาแป้งไปทาค่ะไปรูปค่ะก็ตามความเชื่อเนาะ
ก็เรือต้นตะเคียนนี้ความยาวแปดเมตรนะคะ
กว้างหนึ่งเมตรนะคะแล้วก็มีคุณมีคนขุดพบ
แล้วก็เอามาเก็บไว้ที่วัดนี้ค่ะวัดเกาะเทวดา
ชาวบ้านที่เคยถูกรางวัลก็จะซื้อผ้าสบายแพร่
ซื้อชุดไทยไปถวายนะคะครั้งนี้เนี่ย
ชาวบ้านไปขอเลขเด็ดก็ได้มาหลายเลข
แต่เราไม่บอกให้คุณผู้ชมไปเองค่ะ
จะไปทันไหม ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดระยองครับท่านผู้ชมครับ
ชาวประมงพื้นบ้านที่บ้านสาราเขียว
อยู่ที่ตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
ออกไปทอดแหจับปลาในทะเล
แต่กลับไปได้พระพุทธรูปติดแหขึ้นมา
นี่ฮะเป็นพระพรมนะครับพระพรมนะครับ
พระพรมลักษณะแบบนี้นะครับก็นำมากราบไหว้บูชานะครับ
โดยนายชายารักษมาตาผู้ที่ไปเจอนะครับ
บอกว่าเมื่อเช้ามืดตีสี่ของเมื่อวานนี้
ออกเรือประมงเล็กไปหาปลาเพียงคนเดียวนะครับ
บริเวณหน้าเกาะเสม็ดห่างจากฝั่งสักสามกิโล
น้ำทะเลช่วงนั้นก็ลึก สี่ถึงห้า เมตร
ทอดแหหาปลาอยู่ก็ปรากฏว่า
ได้พระพรมติดแหขึ้นมา

ทอดแหอีกยังได้ขึ้นมาอีก
ตอนที่เอาแหขึ้นมาก็เลยยกขึ้นเรือมา
แล้วนำกลับขึ้นฝั่งนำมาตั้งบูชา

เนื่องจากพบพระพรมนะฮะ

เลยอ่านตรงไว้เราต้องห้าสิบใช่ไหมฮะอ่อนคณิตศาสตร์ครับ
ชาวบ้านหลายคนก็ต่างเชื่อว่าคนที่พบจะมีโชคลาภนะครับ
ก็มาช่วยกันตีเลขเด็ดต่างนานานะครับ
ซื้อสลากในวันพรุ่งนี้นะฮะ
ดูทั้งเรื่องของพระกรบ้างนะฮะ
หน้าบ้างอะไรอย่างนี้พระพักษ์อะไรพวกนี้นะครับ
ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็แน่นอนฮะไม่ต้องห่วง
พอพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ทราบข่าวครับ

ใช่นี่มาเลยครับจุดเดียวเบ็ดเสร็จ

ใช่ครับแล้วพรุ่งนี้มาว่ากัน
ไปต่อเดี๋ยวให้คุณผู้ชมและคุณภาคภูมิช่วยกันคิดเลขนะ
เขาบอกว่าเลขที่คนซื้อกันเยอะนะเลขเด็ดเป็นทะเบียนรถของนายกรัฐมนตรีที่ใช้ปฏิบัติหน้าที่

เลขรถเมย์ที่เกิดไฟไหม้
โอ้โหตอนไหนอะ จำไม่ได้เหมือนกันเนี่ย

ขายเกลี้ยงแผงไปแล้วเรียบร้อยที่ชัยนาธนะคะ ครับ
ขึ้นไปหน่อยฮะจากชายนาฏไปเชียงใหม่นะครับ
ผู้ชมครับที่วัดบ้านมอนตำบลสันกลางอำเภอสรรกำแพงนะครับ
มีชาวบ้านมากราบไหว้พระที่วัดนะฮะแล้วก็มาขอโชคลาภจากต้นโพแฝดเก่าแก่
กว่าห้าร้อยปีนะครับอ่าก็ด่านการค้ากิจการค้าขายพวกเนี้ย
อ่าเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากรวมทั้งมาดูเลขเด็ดด้วยนะฮะ
ชาวบ้านหรือว่านักท่องเที่ยวจะใช้วิธีลอดต้นโพแฝด
ตามความเชื่อนะครับที่บอกว่าจะได้โชคลาภ
ได้สิ่งที่อธิษฐานตามที่ตั้งใจเอาไว้ ท่านเจ้าวาดวัดบ้านมอนบอกว่าต้นโพนี้เกิดจาก
ต้นโพทั้งสองต้นงอกขึ้นมาแล้วก็เลื้อยพ้นเลื้อยพันกันครับ
ทำให้มันมีช่องว่างคล้ายกับอุโมงนะฮะเป็นแบบนี้ครับ
มีช่องว่างอยู่นะครับเป็นช่องว่างระหว่างสองต้น
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยเรียกว่าต้นโพแฝดนะครับ ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
บ้านเลขที่เจ็ดนะคะถนนประสานมิตรอำเภอสวรรคโลกค่ะ
เป็นบ้านของนางอนงทัพน้อยอายุห้าสิบเจ็ดปีเขามีตะบองเพชร
ครับ เขาปลูกเอาไว้สามต้นแต่มีต้นหนึ่งแปลก
คือออกกิ่งหงิกงอคล้ายเสียญพญานาคอะค่ะ เนี่ย อ๋อเลยฮะ
พอคนรู้ข่าวเขาก็โอ้ยไปกันที่บ้านหลังนี้กันเยอะเลย
ไปกราบไหว้ไปตีเลขไปดูว่าเป็นเลขอะไรเนี่ย

ก็คล้ายนะก็ไปดูว่าเห็นเป็นเลขเป็นอะไรไหมเนี่ย
อะก็ขอให้รวยกันทุกคนค่ะ ครับ